เอาไปดูป๊าเสรีครับรอดูท่าทีป๊าเสรีอยู่หรือเปล่า
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ครับหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ท่านบอกว่าก้าวไกล ก้าวไกลต้องปล่อยให้เพื่อไทย
เขาไปทำงานโดยอิสระสิเป็นอิสระสิ
นะครับในการที่เขาจะไปหาเสียงโหวตนายกรัฐมนตรีนะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับคุณผู้ชมครับ
ประมาณเตือนประมาณออกมาเตือนพักเก้าไกลกับอีกหกพักการเมือง
ที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลบอกก็ปล่อยเพื่อไทยเขาทำงาน
นะครับก็ไปหาเสียงสนับสนุนการโหวตนายกรัฐมนตรีนะซึ่งการที่พรรคเพื่อไทย
ก็จะเชิญตัวแทนพักการเมืองคั่วไหนมาคุยนะ
ก็เป็นการสอบถามความคิดเห็นทางการเมือง
ไม่ใช่การรวบรวมเสียงแล้วก็ทาบทามมาเป็นรัฐบาล
อย่าหลงประเด็นฟ้าเสรีบอกแบบนี้
ส่วนกรณีที่เคยบอกว่า
ก้าวไกลควรเสียสละหมายถึงให้ถอยไปอยู่ข้าง
ไม่ได้ให้ถอยออกไปเป็นฝ่ายค้าน
คือถอยให้เพื่อไทยเขาโหวตนายกให้ได้ก่อนนะครับ
ให้เสียสละให้เพื่อนขึ้นฝั่งให้ได้
เพราะเมื่อคุณนะครับไม่ช่วยเพื่อนแล้วเนี่ย
จะเป็นตัวผมไม่ได้พูดนะนะครับ

ซึ่งหากประชาชนเห็นว่าพักเพื่อไทยทำไม่ถูกต้อง
คราวหน้าก็ไม่ต้องไปเลือกสิ

แสดงว่าก้าวไกลไม่มีเพื่อน

เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ถ้าเก้าไกลมีเพื่อนเยอะแยะป่านนี้ก็จัดได้ไปแล้ว

แล้วถ้าตีเลยมาถึงเรื่องการเมืองนะ

ถอยไม่ใช่ถอยมาเป็นฝ่ายค้านนะ

ก็ให้เพื่อไทยเขาจัดได้ใครอย่าไปค้านเขา

ไม่ยอมกันไม่ยอมกันไปให้ฝ่ายค้านเขาจัด
มันก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไม่มี
ถียรภาพ เพราะฉะนั้นถ้า ไม่อยากให้เป็นรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพก็เลือกกันไปสิ

ถ้าจริงๆคือเพื่อไทยเขาแย่งจัดก้าวไกลก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว